ครับมีครอบครัวหนึ่งอยู่ที่นครปฐม

สามีภรรยาติดโควิด
ปรากฏว่าไม่กี่วันให้หลังนี่ลูกสองคน

แต่ว่าพ่อกับแม่ของน้องเนี่ยเขาไปแล้วไปโรงพยาบาล
พาหลานไปตรวจผลออกมาเอาหลานติด

ต้องส่งขึ้นรถของโรงพยาบาลไปรักษาโควิดครับ

ดูนะฮะ
ไปหาแม่กับกับพ่อนะ

ไปหาพ่อนะ

พ่อ

เขาด้วยนะครับ

หาแม่ หาแม่ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ได้ครับพี่สวัสดีครับฝากดูแลหลานด้วยนะครับ ไปหา
นี่ฮะตัวเล็กก็ร้องไห้ ค่ะ
พี่สาวอายุเจ็ดขวบก็ดูแลน้องดีเหลือเกิน

ที่คุณลุงก็ส่งหลานไปเนี่ยฮะผู้สื่อข่าว
เราถามไปยังคุณลุงนะครับ
ผู้ชมครับคุณลุงที่ส่งหลานขึ้น
รถเนี่ยนะลุงบอกว่า น้องชายกับ

นะครับ ก็เหลือหลานสองคนนะครับก็
พาหลานไปตรวจปรากฏว่าหลาน
เนี่ยตรวจเจอโควิดสิบเก้าลูกของ

ติดนะครับก็เลยต้องส่งขึ้นรถไปตอน
นี้นะครับคุณลุงบอกว่าหนูน้อยทั้งสองคน

สำหรับหนูน้อยที่เป็น
พี่นะครับ พี่นี่มีอาการ
มีไข้เล็กน้อยนะครับส่วนน้องชาย
มีอาการ อักเสบเล็กน้อย
นะครับสำหรับตามร่างกายนะครับตาม
ปอดนะครับแต่ว่าคุณหมอดูแลให้แล้วแต่คุณ
แม่ของน้องนี่เขาท้องเจ็ดเดือนด้วยนะ
อาการปลอดภัยดีนะครับ

สัมภาษณ์กับเราไว้นะครับ

คุณป้านะครับ จะดูแลก็คือมีหน้า
พี่เอาข้าวครับ ข้าวอะครับใส่จาน
แล้วก็ให้เด็กกินในห้อง แล้วก็
คอยอาบน้ำแต่

ทำความสะอาดเขา ให้เขาแล้วก็

แต่ว่าด้วยสถานการณ์เหมือนเด็ก

เขาว่าตอนนี้ข้าวหอมพอจะรู้เรื่อง
ว่าโควิดคืออะไร
พ่อแม่ไปอยู่ไหนแต่

ข้าวหอมเขาก็จากที่เขาเป็น

จนแบบแล้วเขาก็รู้นะครับว่า

เพราะอะไร เขาจะเรียกเฉ

อ่านี่นะฮะท่านผู้ชมครับ